ช่วงนี้ปิดเทอมแน่นอนก็จะมีน้องๆไปเรียนพิเศษกัน ค่ะ
มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุแปดขวบเรียนเสร็จปุ๊บไปยืมรอพ่อไปรับอยู่หน้าสถาบันนะฮะ
จู่มีผู้หญิงวัยกลางคนเดินมาแล้วจูงมือเด็กไปเลย
ลากไปอย่างนี้ ลากไปเลยแล้วพนักงานเขาเอกใจเขาก็เลยไปถาม
เขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะพาเด็กไปถ่ายรูปไม่มีอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหก็เป็นเรื่องราวขึ้นมา
เนื่องจากว่าก็มีคนเห็นแล้วก็เข้าไปถามเข้าถามเข้าสุดท้ายเขาก็หายไปนะฮะ
ข้อความคือ นะฮะเตือนภัยแก๊งลักเด็กหลังลูกชายวัยแปดขวบเศษเลิกเรียนพิเศษออกไปยืนรอพ่อไปรับหน้าตึกที่เรียนพิเศษย่านสยามสแควร์กรุงเทพ
จู่มีหญิงวัยกลางคน เขาโพสต์ภาพไปด้วยนะฮะในภาพเดินมายืนข้างเด็กชายก่อนจะจูงมือและพูดว่าไปถ่ายรูปกัน ต่อมาหญิงคนนี้บอกเด็กว่าต้องแกล้งทำเป็นแม่ลูกกันด้วยนะ เออเขาบอกลูกเธออย่างนั้นว่าให้แกล้งทำเป็นแม่ลูกกัน อืม
แต่เมื่อหญิงรายนี้เดินจูงมือเด็กเดินเข้าซุ้มการจัดงานคือมีการขายสินค้า พนักงานคนหนึ่งเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติ อันนี้คือภาพนี้คุณผู้ชม ก่อนจะเอ่ยปากถามว่ารู้น้องรู้จักกับป้าคนนี้ไหม พนักงานถาม คือป้าคนนี้นะจูงมือน้องไปแล้วก็ไปเข้าในบูธขายของนะฮะ พนักงานก็ถามน้องวอืม ค่ะ อืม่าน้องรู้จักกับป้าคนนี้ไหมเนื่องจากว่าหน้าตาผิวพรรณมันคนละอย่างกัน หน้าตาผิวพรรณ
แต่งตัวของผู้หญิงที่จูงเด็กมากับลักษณะของเด็กคนละแนวทางกัน ต่อมาเด็กก็ตอบพนักงานว่าไม่รู้จักครับ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อเด็กโทรศัพท์เข้ามาที่เครื่องของน้องพอดี พนักงานก็บอกผู้หญิงคนนี้ว่าปล่อยน้องเข้าไป พ่อน้องมารับแล้ว หญิงคนนี้ก็เลยปล่อยแล้วก็รีบเดินไป นะฮะทีมข่าวไปตรวจสอบก็เลยไปค่ะ เจอผู้หญิงวัยกลางคนในภาพพอดีคุณผู้ชม มีรายงานว่าทางครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ไป
เขามีการจัดบูธและแจกสินค้าฟรีอยู่แจกของฟรีอยู่แต่มีเงื่อนไขว่า
คนที่จะรับของฟรีต้องมีลูกมาด้วยและให้ลูกมารับเท่านั้นอืม
แต่เธอไม่มีลูกมาด้วยด้วยความที่อยากได้ของเขาก็ตัดสินใจเห็นเด็กยืนอยู่คนเดียว
ค่ะ วานเด็กโดยการจุงมือเด็กไปแล้วก็ให้เด็กเนี่ยไปช่วยรับของแค่นั้นเอง
เอาแต่ก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนี่ไม่ไม่มีการคุยอะไรกันมาก่อนเลยแล้วอยู่ดีก็จุงมือเข้าไปเลย
เอาไปฟังเสียงครอบครัวผู้ถูกกล่าวหากันหน่อย
มันเป็นบูธของเหรอครับ ใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหมครับ
เป็นบูธเล่นเกม บูธเล่นเกมแล้วก็เกิดการเข้าใจผิดกันอะไรแต่ว่าก็ที่เหลือก็คุณตำรวจว่าให้คุยกับคุณตำรวจนะ
อย่างนี้ก็คือยอมความไหมครับฝั่งนู้น อ๋อไม่ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเราเราก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจกันเฉยๆ อ่า
อันนี้เป็นครอบครัวแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในภาพนี่แหละก็มาด้วยกันนะฮะ
พนักงานสอบสวนสนปทุมวันก็ให้ข้อมูลว่าคดีนี้เป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้
และคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็เจรจากันแล้วผ่านทางโทรศัพท์ในระหว่างที่มีการให้ปากคำแล้วในเบื้องต้น
ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ติดใจอะไรทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหาก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพ
เขาก็ขอให้ทางเจ้าของโพสต์นั้นลบโพสต์นั้นแล้วก็ลบข้อมูลทั้งหมดออกไป
ก็เป็นอันเคลียร์แต่ก็เตือนไว้แล้วกันก็เราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ซึ่งเป็นมิจฉาชีพจริงหรือเปล่าเป็นแบบโจรขโมยเด็กแบบนี้มันอาจจะมีก็ได้
ใครจะไปทราบแต่ว่าจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะ
คือหนึ่งเขามีเงื่อนไขว่าคุณต้องมากับลูกไม่ใช่ลูกตัวเองมันก็ผิดเงื่อนไข
ไม่ใช่ไปเดินไปเห็นเด็กแล้วไปจูงมือเด็กไปเรื่อยอย่างนั้นก็ไม่ได้อยู่แล้วทุจริต